ถ้าพูดถึงเรื่องของลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาเนี่ย
หลายคนไม่ถูกก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามีมากมายหลายคน

ใครไม่ถูกลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ

วันนี้มีลุ้นกับแคมเปญสุดยิ่งใหญ่
บอกเลยว่าห้ามพลาด
คาราบาลแดงค่ะแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
ช่วยคนไทยไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพปีที่สองจ้า
ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ทุกวัน หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อย คันค่ะ
และทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกสามรางวัล
ทุกเดือนนะของรางวัลยิ่งใหญ่

กติกาง่ายนะครับ
แค่ดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
ดื่มเติมความสดชื่นแล้วใช่ไหม

ส่งมาชิงโชคกับเรา สาม วิธีง่ายๆแค่
เขียนบีบส่งผมย้ำตรงนี้นะ
เขียนบีบส่งฮะ
ฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบ
พร้อมกับชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ของคุณผู้ชมนะครับ
เขียนบนกระดาษด้วยลายมือ
แล้วพับใส่ใต้ฝาบีบให้แน่นครับ
ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
ต้องเขียนด้วยลายมือเท่านั้นนะคะ
พับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่นค่ะ
คุณชนะสาธิตหน่อย งั้นให้ดูกันเลยนะคุณผู้ชม
นี่กระดาษสักใบหนึ่งอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้

ประมาณนี้นะ เอาประมาณนี้แล้วกันแล้วเขียนชื่อที่อยู่ลงไป
แต่ก่อนจะเขียนชื่อคุณต้องดูให้ดีก่อนว่าฝาคุณที่คุณจะส่งคือฝาอะไร
คุณคือ ฝาคาราบาลแดง
พร้อมกับแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ด้วย
ที่อยู่ไม่ต้องชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนชื่อนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์อันนี้อย่าลืมนะ
อย่างนี้ง่ายเลยพับให้มันเล็กๆอะพับแบบไหนก็ได้ค่ะ
อันนี้ไม่ผิดกติกาอยู่แล้วเสร็จปั๊บทำไงยัดสิครับยัดเข้าไป ใต้ฝา
เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมแล้วก็จะมีชื่อโทรเบอร์
โทรศัพท์แล้วก็กติกาที่เขียนอย่างถูกต้องอยู่ในนี้แล้ว
ย้ำนะคะว่าเขียนด้วยลายมือเท่านั้น
ส่วนของดิฉันเป็นนี่ค่ะฝาคันโซคูณสอง
หน้าตาแบบนี้เหมือนกันเลยแต่ให้เขียนคำว่าตับนะคะลงไปในกระดาษนะคะเดี๋ยวให้ดู
คำว่าตับลงไปแบบนี้ตับชื่อนามสกุลพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะคะ
เห็นไหมแล้วก็พับนะพับพับพับให้เล็กเลยเสร็จปั๊บใส่ลงไปใต้ฝา แบบนี้ อะ
ยัดเข้าไปใต้ฝาแล้วก็ทำการบีบเหมือนกันเดี๋ยวคุณชนะรอดิฉันบีบก่อน
นะคะคุณอาจจะบีบเร็วนะคะแต่ดิฉันบีบช้านิดนึง

มันดีดนะฮะแป๊บนึงนะคะกลัวชื่อดีดออกค่ะคุณ

บีบเสร็จออกมาเป็นแบบนี้และ
ทำยังไง หย่อนลงไปเลย
นี่ เออแบบนี้
แบบนี้นะคะหย่อนลงในกล่องที่หน้าตาแบบนี้นะ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการ
ครับหรือจะส่งไปที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเศร้า

ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลผู้โชคดีที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์คนแรก
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ในรายการตลอดข่าวของเรา
โมงครึ่งแล้วเจอกันนะคะ
ย้ำกันตรงนี้แล้วกันนะครับว่าช่วงนี้ของขึ้นราคาเนาะ
แต่คาราบาลแดงยังยืนยันราคาขายที่สิบบาทเหมือนเดิม
และเดี๋ยวเราจะมาย้ำแคมเปญดีๆนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
อย่าลืมนะคะยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ
อุ๊ยคุณส่งใหญ่เลยยังไม่ได้เขียนชื่อเลยนะ
อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองลงไปด้วยนะ
ทำให้ถูกกติกาจะได้มีลุ้นกันทุกคนนะครับ